สำหรับใครที่เป็นแบบว่าสาวกสายวายฟังทางนี้นะจ๊ะ
น้องไบร์ทกับน้องวินคือปกติ

อย่างที่รู้กันทำให้งานอีเวนต์หลายงานต้องระงับกันไป

ทั้งคู่ควงกันมาออกอีเวนต์นะคะ
เปิดตัวในฐานะพรีเซนเตอร์น้ำดื่มยี่ห้อดัง
คือนอกจากจะโชว์โมเมนต์ชวนจิ้น
ให้แฟนได้ฟินได้หายคิดถึงกันแล้วเนี่ย

ยังได้เล่าย้อนถึงโปรเจคที่แฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เขาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดของตัวเองอายุครบยี่สิบสองปี

และที่พิเศษสุดนะคะกับเซอร์ไพรส์ที่ไบร์ทบุกเอาของขวัญวันเกิดไปให้
จะถูกใจจะปลื้มใจขนาดไหน
ฟังคำตอบจากน้องวินกันค่ะ
เป็นวันเกิดที่คนอวยพรเยอะที่สุดในชีวิตครับ
แล้วก็เป็นคนเป็นแบบว่าได้ของขวัญเยอะมากเช่นกัน

ใช่ที่สุดในชีวิตเลยครับผมแล้วก็

แต่ว่าเป็นย่อส่วนแต่ว่าเป็นย่อส่วน
จริงไม่คือเราอยากรู้สึกว่าเขาพูดบ่อยว่าเขาอยากได้รถ
แต่เราก็เลยแบบได้รถเหรอได้

เราไม่รู้ไงว่าเขาจะให้อะไรเราอย่างนี้ครับ
ก็คิดว่าเขาจะให้หูฟังผมกลับหรือเปล่า
ผมก็เลยอ๋อเอ้ยเป็นรถเป็นรถเออชอบ
ชอบอยู่ใจสุดครับภูมิใจสุดใจสุดครับ
เขารู้ด้วยว่าเป็นรุ่นที่ผมอยากได้ โอ้ยเขาต้องสนิทกันขนาดไหนถึงจะรู้อกรู้ใจว่าเอ้ยชอบรถรุ่นไหนเป็นรถอะไรที่เขาอยากได้อย่างเงี้ย ใช่นะคะก็เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่ยังฮอตอยู่นะคะ แล้วก็แฟนคลับเยอะมากจริงๆค่ะ